หลานสาวของคุณยายวัยแปดสิบสองปีท่านหนึ่งอยู่ที่ระนองเนี่ย
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะบอกว่าเห็นใจคุณยายเหลือเกิน
ใครจะช่วยได้บ้างอืมคือไปบอกตำรวจตำรวจบอกโอ้โหเรื่องในครอบครัว
คืออันนี้ตำรวจเขาก็คงจะว่าเขาไม่ได้นั่นแหละ
เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องที่ดินระหว่างแม่กับลูกอะไรประมาณอย่างนี้
ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมก็ยังไม่สามารถไกลเกลี่ยกันได้
คือหลานสาวบอกว่ายายเนี่ยมีลูกอยู่สองสามคน
แต่ลูกชายคนเล็กเพิ่งออกจากคุกมาพาเมียมาอยู่บ้านด้วย

ผลมงผลไม้ในสงในสวนอะไรที่ปลูกเอาไว้จะไปเอามากินก็ไม่ได้
จะไปหยิบทุเรียนมาเนี่ยยังจะมาเอาคืน
จนยายเนี่ยต้องเครื่องทุเรียนกลับคืนให้ลูกชายโอ้โหเอาไปดูนะฮะ
นี่ฮะฝนก็ตกโยนไปเลยเอาไป
นี่ บอกให้เอาไปให้เมียเลยไป
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวทางลูกชายกับทางลูกสะพ้าย
เนี่ยเขาชี้แจงมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอฟังนะฮะ
นี่คุณยายวัยแปดสิบสองปีนะครับทุกผู้ชมครับ
คือหลายคนเห็นคลิปที่หลานสาวเขาโพสต์เอาไว้ก็เห็นอกเห็นใจนะ
หลานสาวบอกว่าลูกชายยายเนี่ยเพิ่งออกจากคุกก็มายึดบ้านที่ยายอยู่
ยายต้องย้ายมาอยู่บ้านแม่ของเขา ซึ่งเป็นบ้านหลังเล็ก
ยายเนี่ยเข้าไปเก็บของในสวนไม่ได้เลยมาก็ไม่ได้พลูก็ไม่ได้
นี่ทุเรียนปลูกเอาไว้เอามาก็ไม่ได้ลูกชายมาตามทวงคืน ค่ะ
แล้วมันมีคลิปที่คนเห็นบอกยิ่งสะเทือนใจไปใหญ่คลิปตอนที่ยายเนี่ย
นั่งเจรจากลายเกลี่ยกันอยู่นะกับใครหลายคน
แต่เหมือนกับไม่มีใครเข้าใจยายเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
นี่คนที่โพสต์เป็นหลานสาวนะครับบอกยายหนูร้องไห้แทบทุกวัน
แกเสียใจมากเกิดมาสิบเก้าปีหนูก็เพิ่งเคยเจอ
คนที่แย่งบ้านแม่อยู่แล้วไล่แม่ออกจากบ้าน
อันนี้เป็นภาพตอนที่ยายนั่งแล้วก็มีคนมาฟังเยอะแยะ
แต่หลานสาวบอกก็เหมือนไม่มีใครเข้าใจยาย
เราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะฮะเรื่องนี้นะครับ
บ้านของคุณยายอยู่ที่บ้านบกกรายห้าสิบเจ็ด
หมู่แปดอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับ
มีป้ายด้วยนะขึ้นป้ายด้วยนะ
ที่ส่วนบุคคลห้ามเข้า

ถามว่ายายนี่บ้านใครยายบอกบ้านยายเอง

แต่ลูกชายกับลูกสะพ้ายมาอยู่แล้วให้ยายไปอยู่บ้านลูกสาวอีกคนนึง

ยายเสียใจเหลือเกินทำใจไม่ได้ถูกลูกชายไล่ออกจากบ้าน

ผลไม้เนี่ยปลูกไว้เองหมดเลยที่บ้านเนี่ย

นั้นแล้วก็ ไม่ได้ทำค่ะ ลูกคนที่สอง

ก็ไม่ นั้นแล้วก็

ที่น่าทำมากินของฉัน

ตอนนี้ยังไม่ได้กลับกลับไม่ได้
เพราะว่ากลัวใจกลัว

ยายบอกไม่กล้ากลับเข้าไปที่บ้านกลัว

เดี๋ยวรอฟังลูกชายกับลูกสะพ้ายเขาด้วยนะฮะ

เอาฟังทางลูกสาวของยายที่ยายมาอยู่ด้วย
นะแล้วก็เป็นแม่ ของน้องที่ โพสต์คลิปอะ Report กันว่า
บอกว่ายายเนี่ยมีลูกสามคนนะ

ที่อยู่ที่บ้านของยายนะ
ลูกชายคนนี้เป็นคนสุดท้อง
พี่สาวบอกว่าน้องชายเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุก
เมื่อต้นปีมกราคมที่ผ่านมา
ตอนที่กลับมาบ้านมาพร้อมกับภรรยา
มาถึงไล่แม่ออกจากบ้านนะ

เคยพยายามพูดคุยให้คืนบ้านให้แม่
เพราะแม่เนี่ยเขาแบ่งที่ทางไว้ให้ลูกทำกินทุกคนแล้ว

เคยถึงขั้นจะทำร้ายญาติพี่น้องที่จะไปพูดคุยด้วย

ก็ลูกสาวนะครับ
คุณยายด้วยแล้วก็หลานสาวด้วย

เขาบอกเขาเป็นห่วงคุณยายกับครอบครัว
เกรงว่าลูกชายคนสุดท้องของยายจะไม่หยุดแค่นี้
เคยไปแจ้งความกับตำรวจสพกระบุรี

มันเป็นเรื่องของที่ดินอะไรพวกนี้บ้านเบิร์ดอะไรพวกนี้นะครับ
เคยขอความช่วยเหลือไปยังฝ่ายปกครอง
ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรกลับมาก็เลยเอาคลิปไปโพสต์
หลานสาวบอกเผื่อจะมีหน่วยงานไหนมาช่วยบ้าง
ท่านผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ย
ลูกชายของคุณยายกับลูกสะพ้ายเขาขอชี้แจงหน่อย
นี่นะฮะมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งด้วยนะ
ที่นั่งกันอยู่สองคนหน้าบ้านชุดดำ
แล้วจะมีลูกสะพ้ายเนี่ยถือมีดออกมาขู่ด้วย
เดี๋ยวถ้าหาเจอจะเตรียมเอาไว้ตรงนี้นะฮะ

ฝ่ายลูกสะพ้ายเนี่ยจะเดินถือมีดออกมาด้วยนะเอาเอา

หลังจากที่มีข่าวมีคราวเกิดขึ้นเนี่ย ขอชี้แจงหน่อย

ทางลูกชายบอกว่าเขาไม่ได้ไล่แม่ออกจากบ้านนะ
แต่เขาได้กรรมสิทธิ์ครอบครองบ้านหลังนี้ที่ดินตรงนี้
กฎหมายเพราะแม่เซ็นยินยอมมอบให้เขาแล้ว ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ย ค่ะ
คิดว่าเป็นเพราะพี่สาวคนนั้นแหละคนที่แม่ไปอยู่ด้วยอะนะแม่ของคนถ่ายคลิปอะ
อันนี้น้องชายเขาบอกคงไม่พอใจที่เขาเนี่ยได้บ้านของแม่ที่ผ่านมาเคยคุยกันแล้ว
นะแต่อีกฝั่งนึงเนี่ย คือไม่ยอมฟังอะไรเลยทั้งทั้งที่แม่เนี่ยเป็นคนยอมให้ที่ดินกับบ้านเนี่ย
เป็นของเขา ส่วนไอ้เรื่องผลไม้ที่แม่ปลูกเอาไว้เขาบอกเขาไม่เคยห้ามนะ แม่จะเข้ามาเก็บก็เก็บได้นะ
เขาไม่เคยห้าม ก็ไปร้องเรียนที่อำเภออำเภอก็เรียกไปปนีประนอม
เจ้าหน้าที่จากจังหวัดมาหมดแล้วให้ให้ผม เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ไปหลังจากแม่เสียชีวิต
ไม่ห่วงผมจะให้ให้ให้แม่เก็บ
แต่แม่ผมก็คนนอกนะคุณรัชพร
ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดมันเคยมีกรณีลักษณะแบบนี้
เวลาที่พ่อแม่บุพการีเนี่ยยกทรัพย์สินยกที่ดินอะไรต่าง
มรดกให้กับลูกหรือว่าหลานเนี่ยต้องดูแลเขานะ

คือไม่ใช่ว่ายกบ้านให้ยกที่ดินให้แล้วไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้านเนี่ย
เหมือนกับนักกฎหมายเขาบอกพ่อกับแม่ไปฟ้องเรียกคืนด้วยนะ

อ่าพี่ชายคนนี้ลองไปคุยกันดีดีลองไปศึกษาข้อกฎหมายดีดีนะฮะ
เรื่องที่ว่าแม่ยกให้ผมแล้วผมจะยังไงก็ได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ส่วนลูกสะพ้ายนะครับเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย
คลิปเมื่อกี้ที่เห็นเดินถือมีดถือไม้ออกมาหน้าบ้านเนี่ย
เธอบอกเธอไม่ได้เอามาขู่ใครนะ
แต่วันนั้นมันทนไม่ไหวจริงจริงเธอไม่ได้ขู่แม่สามีนะค่ะ
แต่ถูกคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยมาดาดแบบสาดเสียเทเสียอยู่หน้าบ้าน
เธอก็เลยเดินถือมีดออกมาด้วยแค่นั้นเอง

ถือติดมือมาเฉยเหรอคะ อ่าประมาณอย่างนั้น ด่าจนหนูทนไม่ไหวอะ ด่าเออมาด่าหนูขี้คุกทำไมคนขี้คุกก็ออกมาแล้วว่าทำไมจะให้โอกาสมาไม่ได้เดี๋ยวจะต้องทำผิดตลอดไปเลยค่ะ พอมีงอมันวางอยู่ตรงนี้หนูก็วิ่งถือมีงอออกไปแต่หนูไม่ได้ไม่ได้ออกไปนู่นหนูเนี่ยแค่ไปตรงนี้ที่ตรงหน้าบ้านหนูแต่เขาอะไม่ถ่าย
สุดท้ายผมก็อยากให้คุยกันดีนะ
ต้องฝากฝ่ายปกครองไปดูให้แล้วล่ะ

ค่ะคือแต่ละครอบครัวมีปัญหามีสถานการณ์ไม่เหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็อยากให้จบด้วยดีทุกครอบครัวแล้วนะคะ ครับ